อันนี้ก็เฉาไม่แพ้กันมีเหรอคะพระแทงพระ แทงกัน
เอ๊ะแล้วบอกว่าเหตุผลมันเป็นเรื่องของไม่มีกิจนิมนต์จริงเหรอ
ดูเรื่องนี้แต่แทงกันจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์นี้
ชาวบ้านเนี่ยมีการพยายามช่วยกันส่งตัวนะคะ พระชูชีพเตชะปัญโยอายุ หกสิบสี่ ปี
เป็นคนบาดเจ็บนี่แหละค่ะพระสงฆ์ท่านนี้ถูกแทงด้วยอาวุธมีดเข้าที่บริเวณแขนซ้าย
เลือดเนี่ยไหลเป็นทางยาวเลยนำตัวส่งโรงพยาบาลคลองขลุงค่ะ
หลังจากถูกพระวันไขนะคะซึ่งก็เป็นพระที่แทงอะนะคะ
อายุหกสิบสามปีค่ะอะพระวัญชัยนะคะที่เป็นมือเป็นพระที่ก่อเหตุ
อย่างนี้ดีกว่าใช้คำว่าพระที่ก่อเหตุดีกว่าบุกเข้าไปภายในกุฏินะคะ
วัดธรรมธาราม แล้วก็นี่แหละค่ะอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร
ตำรวจสพคลองขลุงค่ะไปดูที่เกิดเหตุหน่อย
ปรากฏว่าไปเจอคราบเลือดโอ้ยมันมาเป็นทาง
ตั้งแต่ทางขึ้นกุฏิไปถึงในห้องเลยนะคะตำรวจและคณะกรรมการวัดไปตรวจสอบ
ภายในกุฏิของพระวัญชัยเนี่ยพระที่ก่อเหตุ
พบว่ามีกลิ่นเหล้าเนี่ยคละคลุ้งไปทั่วบริเวณเลย
แล้วก็มีขวดเหล้าขาวถูกเปิดดื่มไปแล้วด้วยนะ
เหลืออยู่สักครึ่งขวดมีขวดเหล้าที่ใส่น้ำผึ้งตั้งอยู่ใกล้กันอีกต่างหาก
ชาวบ้านรู้ข่าวก็มาจับกลุ่มพูดคุยกันอยู่ตรงหน้ากุฏิเจ้าอาวาสนั่นแหละค่ะ
ทางด้านของพระค่ะเขาบอกว่ามีท่านหนึ่งเล่าแบบนี้
พระทองแดงอายุห้าสิบแปดปีพระทองแดงบอกว่าเออเห็นพระเนี่ยนะคะ
เหมือนกับพระเห็นตอนจังหวะพระวัญชัยเอามีดไปแทง
ตอนแรกเขายังคิดอยู่เอ๊ะเป็นลักษณะหยอกล้อกันหรือเปล่า
พอออกไปดูเฮ้ยมีเลือดไหลขึ้นมาจริงก็ตกใจ
ไม่รู้ว่าพระทั้งสองรูปเนี่ยทะเลาะกันเรื่องอะไร
ทีนี้พระที่ถูกทำร้ายก็คือพระชูชีพที่บาดเจ็บนะคะ
สรุปสุดท้ายเนี่ยถูกเย็บนะเย็บที่แขนไปเนี่ยเป็นสิบเข็มเลย
กลับมาจากโรงพยาบาลก็มาเล่าให้ข้อมูลว่า
ก่อนเกิดเหตุเตรียมตัวจะไปสวดพระไปสวดอภิษฐรรมเนี่ยที่งานศพ
อยู่พระวัญชัยเนี่ยที่เป็นพระที่ก่อเหตุเข้ามาเคาะประตูห้อง
เรียกบอกให้เปิดประตูแล้วยังไม่ทันไรก็เอามีดมาแทง
ตัวพระชูชีพบอกตอนนั้นน่ะเบี่ยงตัวหลบแล้วนะ
ไม่งั้นน่าจะโดนจุดสำคัญและคงจะเจ็บหนักกว่านี้
ไม่รู้เรื่องจริงไม่ได้มีเรื่องทะเลาะกันมาก่อน
ไม่ได้คุยกับพระวัญชัยคนที่เนี่ยเป็นพระที่มือแทงเนี่ย
มานานละไม่เคยยุ่งเกี่ยวกันเอ๊คิดเอาแบบนี้นะ
เก็บกฎหรือเปล่าที่ไม่ได้รับกิจนิมนต์มาหลายงาน

ค่ะ เขาเขามาเรียกไงมาเรียก แล้วเราก็นึกว่าจะไปสวดผี
พอเข้ามาก็ถึงก็ อุ้ยแทงเลย
แทงเลย แทงกงเข้ามานี่เลย ก็แค่รับอย่างนี้
ก็เลยโดนนี่กระเด็นเลยนะ มันโดนยังกระดูกอะ
ทะเลาะอะไรกันมาก่อนไหม ไม่เคย ไม่เคย ทะเลาะ อืม
ทีนี้คณะกรรมการวัดบอกแบบนี้นะเพราะว่าพระวัญชัยอะนะ
คนที่เป็นพระมือแทงบวชมาเกือบสองพรรษาแล้วค่ะ
แล้วก็อดีตกำนันตำบลแม่ลาดแล้วก็เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่มาก่อนด้วยนะ
ก็ไม่คิดหรอกว่าจะมีพฤติกรรมแบบนี้แถมในกุฏิยังไปเจอขวดเหล้าอีก
ก็เลยหลายคนก็บอกกันแล้วค่ะว่าแบบนี้มันทำให้ภาพลักษณ์ของวัดเนี่ย
เสื่อมเสียทีนี้ความคืบหน้าหน่อยคุณผู้ชมคะทางคดีเนาะ
พันตำรวจเอกสมชัยมงคลวงค่ะผู้กำกับสภคลองขลุงค่ะ
บอกนะคะว่าตำรวจก็ไปลงพื้นที่เก็บหลักฐานรวบรวมข้อมูลเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
เดี๋ยวต้องประสานให้ญาติติดต่อพระที่ก่อเหตุมามอบตัวหน่อย
เพราะว่าหนีไปใช่ไหมล่ะญาติแล้วก็พระสงฆ์ผู้เสียหายก็เดินทางมาที่โรงพักติดตามความคืบหน้าของคดี
ยืนยันจะเดินดำเนินคดีกับพระที่ก่อเหตุให้ถึงที่สุดไม่ขอไกล่เกลี่ยอะไรทั้งนั้น
ให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายส่วนกรรมการวัดก็ออกมาบอกแบบนี้ว่า
ชาวบ้านและทางกรรมการวัดอยากจะให้พระมือแทงที่ก่อเหตุเนี่ยพระวัญชัยลาสิกขาไปเลย
ก็สอบถามเนี่ยถึงกับพระที่บาดเจ็บแล้วก็คือพระชูชีพนะคะบอกว่าไม่อยากไกลเกลี่ย
จะให้ดำเนินคดีตามกฎหมายก็ว่ากันไปมองแบบนี้ว่าพระวัญชัยเอาจริงๆนะ
เป็นถึงอดีตกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยทำไมไม่มีสติยับยั้งชั่งใจแล้วก็คิดบ้าง
เรื่องแบบนี้เสื่อมเสียแล้วก็กระทบกระเทือนจิตใจชาวบ้านเสื่อมเสียไปถึงวัดนะคะ
แล้วส่วนพระชูชีพเองยืนยันว่าตัวเองก็จะไม่ย้ายวัดไปไหนเพราะอยู่ที่นี่มานานหลายปีแล้วค่ะ
เขาจะดำเนินคดี อาญา เขาไม่ยอมความ เพราะว่า ผู้ก่อเหตุทำทำโดยไร้ขัด
ไร้ความคิดพูดง่ายๆเลยว่าไร้ความคิด มีสติมีเป็นผู้ใหญ่มาเป็นกำนันมาท่านจะน่าตึกตองก่อนก่อนทำ
คุณผู้ชมนี่ก็คือภาพของพระที่เป็นพระคนก่อเหตุก็คือพระวันชัยนะคะ
ที่บอกว่าหนีไปเดี๋ยวต้องตามตัวก็หวังว่าจะตามตัวได้เร็วนี้
ถ้าญาติรู้เนี่ยก็นำตัวมาช่วยมามอบตัวดีกว่านะคะ